คุณผู้ชมพาไปดูคลิปคลิปหนึ่งค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
นนท์เขาถามหาความปลอดภัยมันอยู่ที่ไหน
ขับรถไปดีแท่งปูนสองแท่งหล่นลงมาจากรถไฟฟ้าสายสีม่วง

ใช้คำว่าหวิดได้ไหม เออเนี่ยปึบปึบสองก้อนลงมาแบบนี้ค่ะ หวิดได้นี่
หล่นลงมาแบบนี้แล้วรถคันนั้นขับไปผ่านไปนิดเดียวเองค่ะ
คลิปนี้เพจข่าวคนนนนำมาโพสต์ไว้เตือนภัยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนรัฐนาธิเบ
ขาออกตรงข้ามสารกลางจังหวัดนนทบุรี
อุ้ยช่วงเย็นเมื่อวานนี้ฉันเพิ่งไปมาเองนะครับ

ซึ่งต่อมาค่ะเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าสายสีม่วงรถไฟฟ้าสายสีม่วงแล้วก็วิศวกรนะคะ
ได้เข้ามาตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าแท่งปูนดังกล่าวเนี่ย
เป็นแผ่นปูนที่ใช้ฉาบปิดคานเหล็กบริเวณขอบทางเดิน
ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างสถานีรถไฟฟ้าค่ะ
ส่วนสาเหตุที่ทำให้แท่งปูนมันร่วงลงมา
เขาคิดว่าน่าจะเกิดจากฝนมันตกลงมาอย่างหนักต่อเนื่อง
ทำให้แผ่นปูซึมซับน้ำเอาไว้จนกระทั่งมันกระเทาะหลุดออกมาร่วงลงมา
ก็เลยกลายเป็นเหตุแบบนี้ให้เราได้ดูกันนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ซ่อมแซมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ